ใครเป็นเป็นเออใช่มีมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้
ไปเองว่า เออรุ่นเนี้ยถ้าเกิดว่าแบบมาแค่โยนหินถามทางค่ะ พวกเราไม่รู้เรื่องนะ นึกออกปะต้องปาอุกกาบาตมาแล้ว ถึงจะรู้ว่าอ๋อนี่คือจีบแล้วใช่ป่ะอย่าง
ค่ะ แสดงว่าครั้งนี้ต้องเข้ามาบอกเลยว่าชอบและจีบ คือผู้หญิงอะไม่ว่าจะแบบยุคไหนอายุเท่าไหร่อะจะคนยุคใหม่หัวทันสมัยหรืออะไรก็แล้วแต่
ผู้หญิงทุกคนเขาอยากให้คนที่มาชอบเรา

เราถึงจะรู้ว่าเออคนนี้เขาชอบเราจริงเนาะอะไรอย่างนี้

เช่นแบบสมมุติถ้าเกิดว่าเจอแล้วแค่บอกว่า

กลายเป็นเราจีบเขาอีกเอางงไปหมดอะไรอย่างนี้

ไม่มีไม่มีใครโยนอุกาบาท
เลยไม่มีใครแบบว่าที่เราจะนับว่าเขาเข้ามาจริงหรือเปล่าค่ะ

ไม่เคยเหมือนกันเลยสักคนทำไงดี

มีความสุขไปร่วมกันผจญภัยไปในโลกใบนี้ไปด้วยกันดีกว่าค่ะ

ได้ดูไหมคะ อะไรนะคะ ความพิเศษ วันนี้ หลังจากนี้ก็คือ
มีแต่ไฟไหม้ทุกตอนแล้วค่ะคือก่อนหน้านี้เป็นการเอ่อ
วางระเบิดแล้วก็เริ่มจุดไฟหลังจากนี้ก็คือระเบิดแตกหมด
ซายสู้แล้วแล้วก็ ลังลองก็สู้แล้วเหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ